เจนี่เทียนโพสุวรรณกับช่างผม
คู่บุญคู่ใจพี่ใหม่รัชดานั่นเองนะคะ

ทำไมอยู่ช่างผมคู่ใจ

ของเจนนี่ไม่ว่าดีไม่ว่าร้าย

รวมถึงนี่สนิทกับท่านที่ว่า

พี่ใหม่คนนี้แหละก็ถ่ายรูปคู่ประกบเฟรม

เรียกว่าสนิทมากอยู่ในช่วงเวลาสำคัญ

แต่ว่าไงจู่พี่ใหม่ค่ะได้โพสต์ข้อความ

แถมยังโพสต์ภาพชูเท้าแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

เราเนี่ยนะก็ไปส่องก็พบว่านะ
ทั้งสาวเจนนี่แล้วก็พี่ใหม่นะต่างฝ่าย
และที่สำคัญพี่ใหม่ก็ไปลบรูป

บางคนก็เป็นห่วงนะคะเข้าไปสอบถามว่า
บอกเลยว่าไม่รู้เนี่ยทั้งคู่เกิดอะไรปัญหา
อะไรกันขึ้นนะคะแต่ก็อยากให้พี่เจนนี่
กับพี่ใหม่กลับมาสนิทกันเหมือนเดิม
พี่ใหม่ก็ตอบกลับแบบเผ็ดเลยว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีวันละค่ะมันสายไปแล้วค่ะ

นี่แรงมากเลยนะคะแล้วก็ชาวเน็ตค่ะ

ขึ้นมาหลายวันก่อนบอกว่าแบบนี้
ไปบอกคนอื่นว่าโดนผลักหัว

เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเลยนะคะ

จบดูเหมือนแบบไม่เอาอะไรแล้ว

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นี้
จะมีการเคลียร์กันบ้างไหม

ล่าสุดเห็นในอินสตราแกรมของคุณเจนนี่

แล้วคุณผู้ชมค่ะวงในวงลึก
วงลึกวงในสืบมาอีกรอบนะคะ

หรือว่าเบื้องหลังความเกาเหลา
ชามโตครั้งนี้อาจเป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือเปล่า

แต่ว่าเราก็หวังใจว่าแค่งอนกันเท่านั้น
กลับมาดีเหมือนเดิมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ฉันว่าคงไม่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนี้อย่างแน่นอนนะคะ

ถ้าจะหน้าทิ่มกันทุกวันก็ยังรักกันดี

ก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เออนะคะแต่ว่ากำลังใจแล้วกันนะ

แต่ว่าไม่รู้ว่าเจนนี่เขาจะตอบหรือเปล่าเรื่องนี้